มีเรื่องหลอนคนขับรถบรรทุกคนหนึ่งเขาก็รับจ้างในการขนสาย
จากสุราชไปส่งให้ที่ชุมพรถึงชุมพรปุ๊บกำลังจะเอาดำเนี่ยขึ้นเพื่อเททรายลงมา
สิ่งที่มันลงมามันมีศพคนตายกลิ้งลงมาด้วย เขาตกใจมากว่าอ้าว โอ้โห
ก็ผมขนทรายแล้วคนตายมาจากไหน หลอนมากครับหลอนนะเนี่ย

รับแจ้งว่ามีศพถูกฝังอยู่ในทรายครับ
ในรถบรรทุกคันนี้ทะเบียน เจ็ดศูนย์ สี่

จอดอยู่หน้าสนามกอล์ฟเขต

นะฮะจากการตรวจสอบในกระบะพ่วงหลัง

อายุสักประมาณยี่สิบห้าสามสิบปีประมาณนี้
นะสูงสักหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซน

ใส่เสื้อเชิดแขนยาวลายสก๊อตสีน้ำเงินดำ
กางเกงขายาวสีดำไม่สวมรองเท้า

และคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมา

ใบหน้ามีแผลแตกแผลถลอกตามลำตัวแขนขา

ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ไปผ่าชนสูตรที่โรงพยาบาลชุมพร

เขาบอกว่าเขาขับรถพ่วงมา

ก็เลยไปหารับงานวิ่งขึ้นมาจะได้ไม่เสียเที่ยว

ตำบลสินปุ่นอำเภอพระแสงที่สุราช

เขาก็ว่าจ้างให้ไปส่งที่โรงงาน

เสร็จในพื้นที่ของจังหวัดชุมพร

ที่ไม่ได้แวะที่ไหนเลย นะจากท่าทรายเนี่ยไปถึงจุดหมายปลายทางไม่ได้แวะเลยนะครับ
พอถึงโรงงานก็ยกดำตัวพ่วงข้างหลังเพื่อเททรายลงปรากฏว่ามันไม่มีแค่ทราย
มันมีศพกิ้งกุ๊กลงไปกับทรายด้วย ทุกคนยืนตะลึงตกใจว่าอ้าว แล้วศพคนตายมาจากไหนอะ
ทำไมมันไม่มีแต่ทรายมันมีศพคนตายด้วยอะจากนั้นเจ้าของโรงงานก็เลยให้คนให้คนงานช่วยกันยกศพขึ้นกลับไปไว้ที่ตัวพ่วงก่อน
แล้วก็รีบไล่คนขับออกไปจากโรงงานเดี๋ยวหาว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องไง
คนขับก็ตกใจรีบขับรถไปจอดริมถนนหน้าสนามกอล์ฟ
ค่ายเขตรมศักดิ์ห่างจากโรงงานนั้นหนึ่งกิโลแล้วก็โทรแจ้งตำรวจไปตรวจสอบ
ก็เลยไปเจอศพอยู่บนที่หลังบรรทุกนะฮะเพราะว่าโรงงานนั้นเขาไล่ออกมานะฮะ
เรื่องต้นเนี่ยตำรวจสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นตอนที่ไปเอาทรายมาที่รถแบ็คโฮลเนี่ย
กำลังตักทรายใส่ตัวพ่วงใช่ไหมแล้วน่าจะมีคนงานอยู่ในรถโดยที่คนตักทรายมองไม่เห็น
คนงานอาจจะเป็นคนงานจากไหนก็ยังไม่ทราบแต่คนงานนี้อาจจะอยู่ในในเขาเรียกว่าท่าทรายก็ได้

ทีนี้คนแบ็คโฮก็เลยเอาทรายเทใส่เทใส่
นี่ก๊อฟจะบอกว่าแบบถูกฝังทั้งเป็นอะไรอย่างนี้
ต้องครับถูกฝังทั้งเป็นอยู่ตรงนั้น
หรืออีกเคสหนึ่งอาจจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่า
แล้วเอาศพไปฝังไว้ในกองทราย
แล้วดำรถแบ็คโฮที่เขาอยู่ท่าทรายเขาก็เลยตักทรายขึ้นมา

ตอนนี้เดี๋ยวจะไปสอบประคำตั้งแต่ต้นทางคือคนขับรถแบ็คโฮท่าทรายตลอดทางมาเนี่ย
แล้วก็คนขับรถสิบล้อต่างนานา
เพื่อรอว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วศพนี้มันมาจากที่ไหน
ก็ ต้องสืบจากศพนี่แหละนะ ค่ะเป็นใครยังไม่ทราบ เออนะครับ